นาฬิกาสิบสองนาทีนะครับกลับมาติดตามข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์
เมื่อวานเลขหนึ่งเจ็ดอาจจะทำให้หลายคนรวมถึงน้องปุ้ยปุ๊บปั๊บรับโชค
แต่ว่าเลขหนึ่งเจ็ด ทำให้สาวๆค่อนประเทศอกหักครับเมื่อวานนี้ เฟซบุ๊ก มีแต่ฟีดขึ้นมาเรื่องนี้ทั้งนั้นเลย

ไม่ใช่แต่ว่าเป็นน้องชายที่คลานตามกันมากับพี่

เอาผ่านไปเรื่องนี้ คุณเวียจะแต่งงานครับ ครับ
เองเป็นหนึ่งคนที่อกหักมาสารภาพกับพี่มา

ดังโป๊ะเลยอะ สิบเจ็ด
กรกฎาคมครับคุณเวียจะแต่งงานแล้ว
นี่แหละครับคุณเวียบินกลับมาจากอเมริกามาเยี่ยมนะฮะนะฮะแม่ของคุณเวียนะบินกลับจากอเมริกามาเยี่ยมคุณเวียนะครับ

คุณวิกิร่วมเฟรมอยู่ด้วย

ว่าที่ลูกสะพ้ายของแม่นะฮะจนมีข่าวลือว่า
พระเอกเตรียมสละโสดใช่ไหมล่ะ

ไม่ต้องลือแล้วว่าคุณเวียบอกกับกองทัพสื่อมวลชนว่า

แต่งวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ด

ซึ่งเป็นเลิกที่ดีที่สุดในรอบปี
คุณเวียบอกตื่นเต้นมากกับการเป็นเจ้าบ่าว
คบหาดูใจกันมาสองปีมันไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอก
เพราะว่าด้วยวัยวุฒิก็พร้อมแล้ว
อยากแต่งงานมานานแล้วคุณเวียว่างั้น
สำหรับงานแต่งนะฮะตั้งใจจะจัดเป็นแบบแบบงานปิด
แค่มีคนในครอบครัวนะฮะที่กรุงเทพมหานคร

ว่าที่เจ้าสาวคุณวิกกี้ครับ
คุณเวียบอกโดนใจทุกอย่างคุยได้ทุกเรื่อง นะฮะโอ้โห
แบรนด์เครื่องสำอางประจำประเทศไทยนะฮะ
คอยติดต่อประสานงานกับต่างประเทศพูดได้สี่ภาษา
นะฮะอายุก็ไม่ได้ห่างกันมากนัก
คุณเวียบอกว่าแม่เหอเหลือเกิน แม่ เหอว่าที่ลูกสะใภ้เหลือเกินนะครับส่วนพี่แม่ ชอบค่ะ
พี่เวียเองก็เป็นนุ่มคลั่งรักซะด้วย
นี่มีทำกล่องข้าวให้กันด้วยเหรอ

คือนี่คุณวิกกี้ทำให้คุณเวีย
เมื่อกี้นี้มันจะหวานหน่อย

อยากมีจริงแล้วแล้วจะเป็นสามี

ค่ะ

แล้วก็เป็นวันที่ดีที่สุดของปีนี้
มันรู้สึกว่า เออมันมันใช่แล้วแหละ
มันถึงเวลาที่เราจะแบบมีครอบครัวจริงจังใน ในคนที่อยู่ข้างๆ
เรารู้สึกว่าเขาใช่สำหรับเรา
จริงแล้วก็พร้อมแล้ว
จริงแล้วผมรู้สึกว่าจริงผมไม่ได้ปิดพี่นะ
ด้วยวัยด้วยด้วยสิ่งที่เราคุยกันรู้เรื่อง
เราเข้ากันได้

ต้องคบกันไปนานนานอะไรอย่างนี้

พี่เบิร์ตพี่เบิร์ตหยิบแมสมาใส่หน่อย
ดอม เอ็งว่าพี่อายไหม
โอ้นะฮะเอาละนี่แหละครับ
ข่าวที่ทำให้ผู้หญิงข้อนประเทศไทยอกหักเมื่อวานนี้
อยากรู้ตั้งนานใครจะมาพิชิตใจพี่เวียได้
ค่ะ บางครั้งเวลาไม่ต้องเยอะ
แต่ว่าคือเข้าใจกันอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ